ท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าท่านได้เห็นเรื่องราวที่เขาพูดถึงกันทางโซเชียล
หรือว่าทางแง่มุมต่างบ้างหรือเปล่าเรื่องราวของสำนักส่งร้างแห่งหนึ่งที่สุโขทัยนะครับ
เป็นสำนักสงร้างอยู่กลางป่าอยู่บนยอดเขาโชคชนางนะครับ
ตรงนี้ฮะ จะเห็นว่าสภาพพื้นที่เนี่ย ก็ค่อนข้างแบบโอ้โห
เป็นสำนักส่งร้างนะครับทุกผู้ชมครับ
ในพื้นที่ตะบนเมืองเก่าที่สุโขทัยนะครับ

คือชาวบ้านบอกว่าก็น่าเสียดายที่ถูกทิ้งร้างเนี่ย
บาทเก่าก็ยังอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับ

ชาวบ้านเขาบอกว่ามันมีความเฮียนอยู่ด้วย
มีเรื่องของศพผู้หญิงตายทั้งกลมถูกฝังอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
มีหมอผีจะมาเอาน้ำมันพลายแต่ไม่สำเร็จนะครับ
มีผู้หญิงจะมาผูกคอตายตรงทางเข้าหน้าสำนักสงร้างตรงนี้ก็มี
ลือกันเยอะแยะไปหมดอืมนี่ขนาดไปนี่ภาพตอนกลางวันนะ

กลางคืนเราก็ไปนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมรอนะฮะ
เพราะว่าคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ลงพื้นที่ไปพิสูจน์ดูหน่อย ว่าตกลงแล้วเออยังไง

ร้างตรงนี้หรือว่าวัดร้างตรงนี้เนี่ย เฮียนไม่เฮียนอะไรยังไงกันแน่
เห็นช่วงกลางวันก็ลักษณะพื้นที่เป็นอย่างนี้ นี่ตั้งใจว่าจะเดินทางเข้าไปดูอีก
แล้วระหว่างทางนี่ครับ คุณกิติศักดิ์ไปเจอพระรูปนี้ฮะ
นี่ติก็เลยถามเลยหลวงพี่ หลวงพี่จะไปทางไหน
พระท่านบอกเนี่ยจะไปเนี่ย วัดร้างตรงเนี้ย ติก็เลยบอกหลวงพี่งั้นนิมนต์เลยฮะ
ติไม่กล้าไปคนเดียวหรือเปล่าเลยนิมนต์พระท่านให้ไปด้วย
เขียนมาสอนนี่รู้ทัน ติรีบนิมนต์ขึ้นรถเลย ไปถึงฮะ ค่ะ
พระท่านก็เดินนำเลยบอกว่าจะไปนั่งสมาธิ ที่สำนักสงร้าง
ต้องขึ้นยอดเขานะฮะยอดเขาโชคชนางนะครับ
ในพื้นที่หมู่สามตะบนเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ท่านผู้ชมท่านไหนเคยไปมั่งลองส่งข้อความมาคุยกันหน่อยนะฮะ
ท่านบอกว่าท่านมาจากเชียงใหม่นะ ค่ะ อ่าจุดหมายปลายทางจุดหมายเดียวกันครับ

แล้วก็ไปถึงครับทุกผู้ชมครับสำนักสงร้างนะฮะ
ไปถึงพระท่านก็ปูพื้นเคลียร์ที่ในการปักกรด
บอกว่าจะเนี่ยจะนั่งสมาธิอยู่ตรงนี้นี่แหละนะครับ
สอบถามชื่อท่านบอกว่าชื่อพระน้องจันทราโพ
เป็นพระมาจากเชียงใหม่ ทุดงมาจากเชียงใหม่
เดี๋ยวอัตมาจะปักกรดตรงนี้นะครับ
ก็เรียนทุกท่านนะฮะขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเรื่องนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็เดินสำรวจโดยรอบพื้นที่นะครับ
ไปเจอบันไดทางขึ้นเขาโชคชนางนะครับ
เป็นบันไดพญานาคนี่ฮะจำนวนทั้งหมดเนี่ย
ขั้น ตีบอกว่านับครบทุกขั้น
ไม่มีขาดไม่มีเกินแปดร้อยเจ็ดสิบหกขั้น
มีเจดีเก็บกระดูกของชาวบ้านในสภาพเก่าตั้งอยู่ด้วยนะครับ
ก็มีคุณลุงในพื้นที่ที่พาเรามานะฮะนี่ฮะ
ชื่อว่าลุงเกลี้ยงลุงเกลี้ยงบอกว่าแถวนี้นี่แหละติ

เป็นหญิงสาวที่คลอดลูกแล้วเสียชีวิตมาฝังไว้ที่นี่

แล้วน้องสาวของลุงเกลี้ยงเองเนี่ยติถามว่าอ๋ออยู่แถวนี้เหรอฮะ
บอกอ๋อไม่ใช่น้องลุงมาผูกคอตายที่ต้นโพตรงนี้

ก็มีหญิงสาวตายทั้งกลมฝังศพที่นี่
กับน้องสาวลุงเกลี้ยงมาผูกคอตายที่ต้นโพตรงแถวนี้
แล้วก็ไปพบองค์พระพุทธรูปเสียนขาด ที่ตั้งอยู่ที่นี่นะฮะ
ตรงนี้เป็นจุดพื้นที่นะฮะ
มีลักษณะพระพุทธรูปนั่งชุมนุมล้อมรอบ
องค์พระพุทธรูปปางสมาธิที่เหลือแต่ฐานนะฮะนี่ฮะ
เสียนขาด มีต้นไม้ที่ชาวบ้านหรือว่าจะใครก็ไม่รู้
เอาจีวอนมาผูกไว้ก็หลายต้น
โอ้โห ฟังแค่นี้

กลับฮะ กลับแล้วมาใหม่

กลับลงมาแป๊บนึงก่อน นี่ฮะกลับมาทำใจก่อน ค่ะ ค่ะ
แล้วกลางคืนกลับมาใหม่เพราะว่าพี่เขมสอนสั่งไว้
ติก็เลยต้องมาอีก ต้องไปต้องไป
เอาไฟฉายส่องแล้วก็เดินขึ้นไป
สำนักส่งร้างบนยอดเขาโชคชนางในโซเชียลนี่บอกกันเลยกันว่าเฮี้ยนเหลือเกิน
ชาวบ้านก็พูดถึงกันเยอะติเลยมาพิสูจน์ครับ
ก็ตั้งใจจะมาหาพระน้องด้วยนั่นแหละ
ที่เจอเมื่อกลางวันแล้วท่านมาปรากฏอยู่
บอกจะมานั่งสมาธิอยู่ที่นี่นะฮะ
ก็เจอพระน้องนะฮะ เราก็เลยถามว่าเออท่านตกลงเป็นยังไงบ้างนะครับ

บอกว่าเดิมเนี่ยท่านก็เป็นคนพื้นเพจังหวัดสุโขทัยนี่แหละ
บวชมาแปดพันศาแล้วแต่ชอบทุดงไปตามที่ต่าง

ทีนี้ก็ทราบข่าวว่าเออที่บ้านเกิดที่สุโขทัยเนี่ย
มีสำนักสงร้างแล้วมีความเฮียนต่าง

เพราะว่าอยากจะมาทำสมาธิมาแผ่เมตตาให้กับวิญญาณต่างด้วย
ก็มานั่งอยู่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเราเจอเนี่ยเมื่อวานนี้แล้วท่านก็นั่งอยู่คืนนึง
แล้วคืนนี้เนี่ยติย้อนกลับไปถามอีกนะฮะ
ท่านบอกว่าที่นั่งสมาธิปักกรดอยู่คืนนึงเนี่ย
พบว่าสถานที่แห่งนี้มีพลังงานหลายอย่างรายล้อมอยู่สัมผัสได้
ขณะที่นั่งคุยกับติอยู่เนี่ย พระน้องบอกติว่าเนี่ยตอนเนี้ย
วิญญาณในพื้นที่เหล่านี้ก็มานั่งดูเราอยู่นะ
โอ้โห เท่านั้นแหละแม่ ก็
พลังงานที่พระน้องท่านสัมผัสได้ในติถาม

ท่านบอกว่าตอนที่นั่งสมาธิอยู่นะ
เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่เท่าต้นโพ
นุ่งผ้าเตี่ยวไม่ใส่เสื้อ
นี่ฮะมายืนอยู่หน้ากรดแล้วชะโงกดูท่านตอนนั่งสมาธิ
แต่เขาไม่ได้ทำอะไรนะ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็กลับไป ซึ่งพระน้องบอกว่าเชื่อว่า นี่ฮะมาชะโงกอย่างเงี้ย
คนที่มาดูเนี่ยสงสัยจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้อยู่
ก็ได้ไม่ได้มาทำอะไรก็กลับไปนะครับหลังจากนั้น หลังจากผู้ชายคนนี้กลับไป
มีวิญญาณผู้หญิงกับเด็ก มาเดินรอบกรด ที่ปักกรดนั่งสมาธิอยู่
แต่มาเดินรอบไม่ได้เข้ามาใกล้ นะฮะ ท่านก็ไม่ได้พูดคุยสนทนาอะไรด้วย
วิญญาณที่มาเดินวนรอบกรดเนี่ยสงสัยต้องการมาดูว่าพระมาทำอะไร
พอมาเดินเดินอยู่แล้วก็จากไป
มีมานะสูงเลยต้นไม้อีก มีมีมา ครับ ขนลุกเลย เป็นรูปร่างสูงเลยต้นไม้คือเป็นเป็นเงาดำรวบเป็นรูป ไม่ไม่
ไม่ก็มาเป็นรูปร่างคือลักษณะไม่ได้น่ากลัว
เขามาดีเขามาดูแล้วก็กระเด็นจากไป
สิบหกมากับเด็กตัวเล็ก นะ เขาก็เดินมาดู ครับ
ลักษณะเขาเศร้าๆแล้วเขาก็เดินจากไป
ผู้หญิงอายุสิบหกตัวเล็กๆรู้สึกจะผมผมประมาณแค่เนี้ยหน้า

เด็กเหรอครับ อ่า

คือทุกที่ที่เราเข้าไปจะต้องมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง
เราถึงจะได้เข้าไป แล้วเราก็จะเจอกับกลุ่มพวกนี้

นี่ฮะ ถ้าจะพูดถึงผู้หญิงกับเด็กคนนั้นก็
น่าจะตรงกับที่ลุงเกลี้ยงแกบอก
ว่ามีวิญญาณอ่าไม่ใช่มีวิญญาณมี
ผู้หญิงตายทั้งกลมมาฝังอยู่
เราก็เลยชวนพระท่านนะครับ
บอกว่าขึ้นไปบนยอดเขาโชคชะนางกันหน่อยไหม

เผื่อท่านจะสัมผัสอะไรได้อีกนะฮะ
สำนักส่งร้างโชคชนางในจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวก็จะมาตรวจสอบดูว่าพื้นที่ตรงบริเวณเนี้ย เอ่อ
จะมีพลังงานบางอย่างตามที่ชาวบ้านล่ำลือกันหรือไม่ ซึ่งวันนี้ทีมข่าวก็ไม่ได้มาแบบว่าลบหลู่หรือว่าล่วงเกินอะไรครับ
แต่เราจะมาตรวจสอบดูซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ได้มียานทิพย์หรือว่ามีจิตสัมผัส
และเราก็ไม่ได้มีความถนัดทางด้านนี้แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าถ้าไม่เชื่อ
แต่อย่าลบหลู่ต้องตามผมไปดูกันครับผม
ซึ่งบันไดเนี้ยมีทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบหก ขั้น บรรยากาศบันไดนะ
ตอนกลางคืนนะครับเนี่ย ก็จะแตกต่างจากตอนกลางวันหน่อยคือ
เรื่องของความมืดนะครับผม นี่ฮะ ตอนที่ติเขาคุยให้เราฟัง
เหมือนเขาไม่ได้มองเรา หรือตาเขาเป็นอย่างนี้เอง
ไปตั้งข้อสังเกต ดูเขามองไปมองมาแบบดูเหมือนเขากังวล
เขาอาจจะกลัว เออนะฮะ พอขึ้นไปถึงบนยอดเขาโชคชนางนะครับ
คุณผู้ชมครับ พระน้องท่านก็ไปนั่งตรงแท่นพระพุทธรูปนะฮะ
ค่ะ แล้วก็กวาดสายตามองรอบรอบพื้นที่ซึ่งมันก็ทั้งมืดแล้วก็เงียบสงัดนะ
และท่านก็บอกกับ คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าท่านมองเห็นหมู่บ้านเมืองลับแล ซึ่งมีชาวบ้านแต่งชุดโบราณกำลังเดินกันอยู่
แต่ชาวบ้านเมืองลับแลเนี่ยมองไม่เห็นพระกับทีมข่าวหรอก
เพราะว่าอยู่กันคนละมิติแต่ท่านมองเห็นนะฮะ
ติก็ถามว่าเออแล้วเขาเป็นยังไงเมืองลับแล ค่ะ
พระท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกชาวเมืองลับแลเขาไม่ทำอันตรายอะไรเรานะครับ
ชาวเมืองลับแลเนี่ยเขาอยู่แถวเนี้ยคือเขามากราบไหว้เจดีนะ

เนี่ยครับเนี่ยครับตรงเนี้ยนะครับที่ เขตนี้แหละ
เขตนี้คือเป็นทางเข้าของหนึ่งหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง

ตอนนี้เดินพลุกพล่านเขาเดินรายล้อมเราเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เขาก็อยู่บริเวณเนี้ยเนี่ยเขาจะมาสักการะเจดีย์อันนี้

ใช่ใช่ แล้วตรงเนี้ยจะเป็นเวิ้งน้ำมันกว้าง
อันนี้ที่หลวงพี่นั่งสมาธิแล้วเห็นหรือว่าไง

เขาก็ไม่เห็นเราเราก็แค่เราสัมผัสได้เฉย

นี่ฮะก็หลวงพี่ท่านก็พาขึ้นมาดูนะ
ท่านบอกว่าท่านก็ขอปักกรดนั่งสมาธิอยู่ในพื้นที่ที่นี่ต่อ
เราก็กราบลาท่านนะครับเพราะว่าท่านบอกว่าท่านตั้งใจจะมาแผ่กุศล เมตตาต่าง
ให้กับพูดผีวิญญาณแถวนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างแถวนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ติก็เลยลงไปข้างล่าง ด้านล่างเขานะฮะ
เพราะว่าลุงเกลี้ยงเนี่ย รอเราอยู่ข้างล่าง
ลุงเกลี้ยงบอกกลางวันขึ้นมารอบแล้ว ค่ะ
กลางคืนไม่ไหวตีก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมานะครับ
เกลี้ยงก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านลุงเกลี้ยงก็อยู่ตรงแถวนี้นี่แหละ
สำนักสงร้างแถวนี้ อยู่กับชาวบ้านอีกสักห้าสิบกว่าหลังคาเรือน
แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ย้ายกันไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับ
เพราะว่าพอสำนักสงฆ์แถวนี้ไม่มีพระอยู่กลายเป็นสำนักสงร้าง
ชาวบ้านเขาก็ค่อยย้ายออกไปอยู่ที่อื่นก็กลายเป็นป่ารกร้างไปเลยพื้นที่แถวนี้
ลุงเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระที่สำนักสงฆ์แห่งนี้มาตั้งแต่เด็กลุงบอก
ตั้งแต่ลุงเนี่ยอายุหกขวบนะครับตอนนั้นนะลุงบอกว่าลุงก็ถือว่าเป็นเด็ก
เด็กนี่ยังจิตใจเป็นวัยบริสุทธิ์อยู่ ลุงเคยนั่งกรรมฐาน แล้วก็เห็นชาวบ้านเมืองลับแลเหมือนกันนะ
เหมือนพระที่ท่านขึ้นไปแล้วบอกเจอเลยนะแต่พระท่านเพิ่งมานะ
มานั่งสมาธิปักกรดคืนแรกเนี่ยแล้วขึ้นไปครั้งแรกบนยอดเขา
ตอนกลางคืนกับคุณกิติศักดิ์บอกเห็นเมืองลับแล ลุงเกลี้ยงบอก
ลุงก็เคยเห็นตอนลุงหกขวบ ตอนยังอยู่แถวนี้นะครับ
ลุงบอกว่าชาวบ้านเมืองลับแลเนี่ยจะนุ่งห่มชุดสีทองข้าวของเนี่ยเป็นสีทองเป็นทองคำหมดนะครับ
แล้วเคยเห็นชาวบ้านคนหนึ่งกำลังจะหยิบพระพุทธรูปสีทองออกจากเมืองลับแล
ก็พยายามห้ามไว้นะฮะแต่ห้ามไม่ได้
ก่อนที่ชายคนที่เห็นจะหยิบพระติดมือออกมาจากเมืองลับแลจะออกไปเนี่ยนะ
แล้วจากนั้นเนี่ยหกเดือน ชายคนที่เห็นในกรรมฐานเนี่ย ก็เสียชีวิตลงเพราะป่วย
ลุงก็เลยคิดว่าอาจเกี่ยวข้องกับที่เห็นหรือเปล่าว่าไปหยิบเอาพระออกมาจากเมืองลับแล
ซึ่งแถวนี้ก็เป็นพื้นที่เมืองศักดิ์สิทธิ์เมืองต้องห้าม
ที่มีชาวบ้านบอกว่าพื้นที่สำนักสงร้างแห่งนี้ผีดุมีวิญญาณ
กับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไม่เคยเห็นนะครับ
ลุงเคยเจอแต่เสียงบางอย่างหล่นลงมาจากที่สูงตอนกลางคืน
แต่พอมาเจอเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะ
เพราะว่ามองหายังไงก็ไม่เห็นตอนนั้นมาหาเก็บเห็ดอะไรพวกนี้นะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะที่ลุงเกลี้ยงเล่าไว้นะครับ
เขาอยู่กลางเลยบางที อยู่กลางที่ร่วงลงมานะครับ เฮ้ยมันอะไรเลยช่วยค้นหาก็หาไม่เจอครับ ที่ร่วงลงมา ทั้งฝน
ก็ไม่ตกไม่อะไรอย่างนี้แหละเป็นแบบนี้แหละแบบภาพเดียวกันแบบ
เนี่ย อืม หลังจากได้ยินแล้วออกเลยไหมครับผม ไม่ออกครับก็ยังหากันอยู่
ก็ไม่เจอมันก็มีทีเดียวนะครับ ครับจะมาหยอกหรือเปล่านี่แหละครับ เราคิดว่าเขามาหยอกไหมครับพ่อ มีอะไรอีกไหมครับพี่ ลี้ลับ ครับก็มีแค่นั้นแหละครับที่ว่า ลี้ลับ
ก็มีแค่นั้นแหละครับ ครับหรือว่าเป็นโอเคครับพ่อ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่เอาเป็นว่าเรื่องของการพิสูจน์พื้นที่ตรงนี้เราก็มากลางคืน
คำบอกเล่าของพระที่เราเจอหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็เป็นลักษณะอย่างนี้
แต่ถ้าเอาหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยลุงเกลี้ยงคนเก่าคนแก่ในพื้นที่เนี่ยเคยอยู่ที่นี่ด้วยนะฮะ
บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าสำนักส่งร้างตรงนี้เนี่ยอยากให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลมาจัดการให้หน่อย
อย่างน้อยไม่มีพระอยู่ไม่มีสำนักสงฆ์อะไรแล้วเนี่ย ยังมี พระพุทธรูปเก่าแก่อะไรอีกเยอะแยะนะครับ
หรือทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้ ค่ะ นะให้มันไม่กลายเป็นที่เปลี่ยวแล้วก็ผู้คนขึ้นมาเที่ยวได้อะไรได้บันดงบันไดก็มีหมดแล้วเนี่ยจะได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของสุโขทัย
เขาก็บอกว่าไม่อยากจะปล่อยให้เป็นพื้นที่รกร้างแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะไปท้าพิสูจน์ผีจะไปมั่วสุมอะไรมันก็จะไม่ดีไงอยากให้สนับสนุนเป็นที่ท่องเที่ยวไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ